ความยากจน และหนี้สิน ค่ะ

ธนาคารชาติเพิ่งประกาศข้อมูลมานะครับครับ

ตัวเลขของหนี้สินครัวเรือน

แล้วหนี้สินแต่ละครัวเรือนเนี่ยคือ

เรื่องที่รัฐบาลเนี่ย

รัฐเนี่ยแจกพี่น้องประชาชน

ความยากจนมันรุนแรงมากนะ ครับ

จัดการของรัฐบาลคอสชชุดนี้

ในตัวมันอยู่แล้วนะครับ
ซึ่งสิ่งเหล่านี้พักก็บอกอยู่แล้วว่า
มันเป็นเรื่องของการที่รัฐเนี่ย

ที่ไปจำกัดสิทธิ์ในการทำมาหากิน

มีโครงสร้างการแบ่งปันกำไร
ของสินค้าเกษตรให้มันเป็นธรรมจริง

แปรรูปผู้ขายก็รวยอยู่นั่นแหละ

เป็นหนี้ทั้งชีวิตแล้วมันก็มีผลทำให้เรื่องอื่นมันเกิดขึ้น

โดยการออกกฎหมายลดอำนาจรัฐเนี่ย

วันนี้เนี่ยยังมีเรื่องที่ผมยังไม่ได้พูดถึงนะครับ

เดี๋ยวให้พูดกัญชานะเดี๋ยวดิฉันขอยิ้มล่วงหน้าไปก่อน